จะพาลงใต้ไปดูร้านอาหารร้านหนึ่งนะคะที่หาดใหญ่สงขลา
เป็นร้านอาหารของชาวมุสลิมนี่แหละค่ะเขาเปิดร้านอาหารแต่ว่าจุดเด่นอยู่ที่
กระทะค่ะเขามีกระทะห้ากระทะใบใหญ่ตั้งอยู่หน้าร้านกลายเป็นเอกลักษณ์ของร้านกันไปเลยไปดูกันค่ะ
เห็นไหมเห็นหน้าร้านก่อนนะแล้วเดี๋ยว เข้าไปดู ใกล้ๆ คุณจะเห็น กระทะ ขนาดใหญ่ อ๋อ หน้าร้านก็เห็นกระทะใหญ่แล้ว
หรือเขาเรียกว่ากระทะใบบัวห้าใบค่ะตั้งอยู่บนเตาถ่านแบบนี้บริเวณหน้าร้านอาหารอิสลาม
เพราะว่านอกจากจะเอามาใช้ในการทำอาหารเป็นอุปกรณ์เป็นภาชนะแทนหม้อแล้ว
ก็ยังเป็นสัญลักษณ์ที่ทำให้ลูกค้าจำได้จนเรียกกันติดปากว่าร้านห้ากระทะค่ะ
โอ้โหแนวคิดนี้ดีเพราะว่าเวลาลูกค้าผ่านไปผ่านมา
ได้เห็นอาหารก่อนไงเรียกน้ำย่อยก่อนเลย หอมเลยล่ะ ดูซิว่ากระทะมีพร้อมอยู่ไหมนะคะนางกะเยาะหมัดอาดำเจ้าของร้านอายุ
ห้าสิบแปด ปีก็เล่าให้ฟังถึงที่มาการนำกระทะใบบัวมาใช้ บอกว่ากระทะแบบนี้เนี่ยจุอาหารได้เยอะกว่าหม้อทั่ว
ที่สำคัญเนี่ยต้องการนำมาเป็นจุดขายเป็นจุดสังเกตของร้านให้ลูกค้าจำได้ง่าย
โดยเฉพาะลูกค้าที่เดินทางมาจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
คือมีทุกอย่างอย่างแกงแพะแกงเนื้อนะคะเนื้อต้มยอดชมวง
ทานมันจะแบบเปรี้ยวเนื้อต้มแบบยุ่ยละลายในปาก ไม่ละลาย หวาน
ในมือ เปรี้ยว อันนี้หมายถึงเนื้อ ไม่ใช่ช็อกโกแลต ไม่ใช่ช็อกโกแลต ไม่ใช่ช็อกโกแลตนะ นี่นี่นี่โอ้โหคือราดมาบนข้าว เนื้อนี่นี่ ถูก
เห็นกัน ใช่เป็นเมนูหลักของร้านเลยค่ะ
ทั้งที่ร้านแล้วก็ไม่พอซื้อ
แรงเพราะว่าจัดเต็มแบบเน้นทุกเมนูค่ะ
แต่ละวันลูกค้าก็จะแวะเวียนมาอุดหนุนทั้งวันนะคะ
ซึ่งร้านห้ากระทะนี้ใครอยากไปไปได้
อยู่ริมถนนนิพัฒน์สงเคราะห์ฝั่งขาออกจากตัวเมืองหาดใหญ่
เป็นร้านเดียวไม่เหมือนใครมีแห่งเดียวในหาดใหญ่ด้วย
และเปิดขายตลอดทั้งวันและทุกวันนะคะ
แต่ถ้าไปวันอาทิตย์ก็อาจจะอดนะจ๊ะ
ไปกันได้นะคุณชนะสนใจไหม คนแถวนั้นเขาเรียกร้านนี้ว่าร้านป้าเยาะด้วย เออ ร้าน
รู้จักกันทั้งหมด ถ้าไปหาไม่เจอบอกเลยร้านป้าเยาะอยู่ไหน ค่ะ ร้านนี้รอยนะรอยจังฮู รอยแรงรอยแรง